ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนักตบสาวทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
จะลงแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบเจ็ด ที่ฟิลิปปินส์สัปดาห์หน้า
รายการนี้ก็ถือเป็นเวทีให้รุ่นน้องนะครับได้โชว์ฝีมือเพื่อทดแทนรุ่นพี่ในอนาคตครับ
นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคม ต่อด้วยซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศมาเลเซีย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ
ซึ่งหลังจากจบเวิลด์กลางปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อเดือนที่แล้ว
ทำให้นองปลื้มจิตถิ่นขาวกัปตันทีมลูกยางสาวไทย
มั่นใจว่ารุ่นน้องอย่างเตยหัทยาบำรุงสุข

ทดแทนในตำแหน่งบอลเร็วได้
หากตัวเธอเลิกเล่นทีมชาติครับ
เขาเรียกอะไรจังหวะมีประสบการณ์มีวิธีการแก้เกมได้ดีขึ้น
อย่างเดียวเขาอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนาม
ในเรื่องการฝึกซ้อมเราก็พยายามบอกพยายามสอนเขา
พยายามให้เขา คิดปรับเกมอะไรอย่างนี้เวลา

และพบไต้หวันวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
ทั้ง สาม นัดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ